คือคุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้เรื่องของการซ้อมแผน
เผชิญเหตุกับเหตุฉุกเฉินมันเป็นเรื่องสำคัญ
มากโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับร้านทอง
โอ้โหมีข่าวไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะอยาก
ให้คุณผู้ชมไปดูการซ้อมแผนที่นี่ที่
จริงจริงอะค่ะลองไปดูค่ะ
เนี่ยค่ะเหมือนจริงเลยเสมือนจริง
มีการทำท่าเหมือนยิงเหมือนล้มลงไปว่าโดนยิงด้วยนะ

กำแพงเพชรซ้อมแผนเผชิญเหตุป้องกันการปล้นร้านทอง
ในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชรนะคะคือมีการจำลองสถานการณ์ว่า
คนร้ายสองคน ขับรถมาจอดที่ห้างสรรพสินค้า
คนร้ายสองคนลงมาจากรถบุกเข้าไปก่อเหตุในห้างสรรพสินค้า
นี่นะคะ คนร้ายเนี่ยค่ะขับกระบะมาจอดที่หน้าประตูห้างอีกสี่คน
คนร้ายสามลงมา แล้วคนร้ายสองคนก็ใช้ปืนยิงพนักงานรักษาความปลอดภัย
บาดเจ็บไปหนึ่ง แล้วก็วิ่งเข้าไปในห้างยิงปืนเป็นระยะ
ถึงร้านทองก็ใช้ปืนเนี่ยยิงพนักงานรักษาความปลอดภัยเสียชีวิตไปอีกหนึ่ง
แล้วเอาปืนจี้พนักงานร้านทองให้เอาทองมาเรียงเอาไว้
แล้วก็กวาดทองไปสิบบาทสิบเส้น
หนีไปทางประตูของห้าง ไปตามถนนเลี่ยงเมือง
แล้วตำรวจตามไปสกัดจับได้ในที่สุด
คุณผู้ชมเลือดเลือดก็มีนะนี่คือของปลอมนะ
จำลองเหตุการณ์แบบเหมือนจริงมาก
ตำรวจสายตรวจพนักงานสอบสวน
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานอาสาสมัครกู้ภัย
ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ขนาดหลังเกิดเหตุเขาก็จำลองสถานการณ์

เตรียมอุปกรณ์มันต้องพร้อมนะคะ

เวลาเกิดเหตุกดสัญญงสัญญาณอะไรแบบนี้

การทำแผนเผชิญเหตุแบบนี้เนี่ยนะคะการซักซ้อมเนี่ยทุกอย่างเรียบร้อยดี

โดยเฉพาะร้านทองที่อยู่ในห้างค่ะ
นี่ค่ะเพราะเกิดเหตุบ่อยจริงนะปฏิเสธไม่ได้
เนี่ยแบบแบบปล้นครั้งใหญ่เลยอะเนี่ย อืม